ไปดูการปลดล็อกของบุรีรัมยูเนเต็ดกันบ้างนะครับ
ในการเล่นเกมลีกนัดที่
ของฤดูการด้วยการเอาชนะประจวบไปได้ครับ

รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับ
เมื่อกลางสัปดาห์ก็บุกไปแพ้อุระวะ ศูนย์ต่อสาม
กลับมาคว้าชัยนัดแรกได้สำเร็จนะครับ

ได้ประตูจากทางผู้เล่นนะครับ

ยิงประตูแรกเมื่อสักครู่แล้วก็นาทีเจ็ดสิบสี่ครับ
นาทีแปดสิบสองจังหวะนี้เด็ดขาดมากครับ
ใช้ความเร็วกระชากแล้วจิ้มเข้าไป

สุโขทัยเสมอกับสุพรรณบุรีไปนะครับ

ก็เอาชนะสุดประการ
คว้าชัยนัดแรกในซีซั่นนี้ได้

การท่าเรือนำเป็นจ่าฝูงเจ็ดคะแนนนะครับ

แต่ว่าลูกประตูได้ดีกว่านะครับ
ก็เลยขึ้นนำเป็นจ่าฝูง

รวมถึงอันดับห้าครับก็มีประจวบด้วย
นะครับหกคะแนนเท่ากันแต่ประตูได้ก็เป็นรองลงมาครับ

ส่วนบุรีรำนะครับแชมป์เก่านั้นอยู่อันดับหก